เกี่ยวกับเลือกตั้งหกหกยังมีอยู่เรื่อยนะคุณผู้ชม

แต่ว่าสลับมาดูเรื่องของอุทธกภัยหน่อยคุณผู้ชม
ที่เชียงรายเนี่ยมีฝนถล่มหนักเลยนะ
ถล่มทับร่างเจ้าของบ้านเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ตำรวจสภแม่สายก็รับแจ้งเหตุว่าฝนตกหนักและดินถล่มทับบ้านเรือน

พื้นที่หมู่หกตำบลห้วยไคร้ที่เชียงราย
เป็นบ้านชั้นเดียวนะคุณผู้ชมก่อด้วยอิดบล็อก
ตัวบ้านเนี่ยเขาปลูกติดกับเชิงเขาเลย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอาเจเบียกาอายุห้าสิบหกปี
โดนเศษกำแพงรั้วบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะ
แล้วก็พวกดินโครนทับร่างเข้าไปครับ
โอ้โหสภาพร่างเขานอนคว่ำหน้า
คือเห็นแต่ช่วงบริเวณหลังเนี่ยโผล่พ้นดินขึ้นมา
แล้วบริเวณลำคอกับศีรษะก็จมอยู่ใต้โครนครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนักตกทั้งคืนเลย
จนตอนตีสองนี่ครับคุณผู้ชมร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ

เพื่อนบ้านบอกว่าตอนตีสองได้ยินเสียงดังมาก

แล้วก็ไม่มีใครเอกใจเลยว่ามันจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น

เช้ามาถึงได้เห็นว่าอ้าวกำแพงหลังบ้านผู้ตายมันถล่มลงมานี่หว่า

แต่ประตูเนี่ยมันโดนล็อกจากข้างในอะสิ
ทำยังไงดีก็ต้องพังประตูเข้าไป
ไปเจอนายอาเจเจ้าของบ้านนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่แล้วผู้ตายก็อยู่บ้านคนเดียว ไม่มีครอบครัวด้วยครับ นักข่าวรายงานว่าหมู่บ้าน ค่ะ
บ้านแห่งนี้ คือเคยเกิดเหตุลักษณะคล้ายๆกันมาแล้วนะเมื่อสักสิบเอ็ดปีก่อนคุณผู้ชมตอนนั้นน่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านครับจนเสียหายอย่างหนัก
เพราะว่ามันมีลำทานไหลผ่านกลางหมู่บ้านแล้วชาวบ้านก็ตั้งบ้านเรือนอยู่
เชิงเขาด้วยมันเสี่ยงดินถล่ม
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนสูตรเพิ่มเติมครับ
ก่อนจะส่งมอบให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลศพต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายอาเจด้วยจริงๆครับ